รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป

แม่บ้านประจันบาน แม่บ้านประจันบานสวัสดีค่ะ อ๋องสกาวใจภูลสวัสดิ์ค่ะ
ไอซ์อภิษฎาเครือคงคาค่ะ
ท็อปดารณีนุชประสุตนาวินค่ะ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่พร้อมจัดหนักทุกเรื่องที่แม่บ้านควรรู้
พร้อมปราบทุกปัญหาและประจันหน้ากับทุกเรื่องวุ่น
เพื่อให้คุณได้เป็นสุดยอดแม่บ้านตัวจริง
ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยว อืมอืมอืม
เดี๋ยวเป็นอะไรอะปิดปากทำไมอะฮะ

ก็ไม่ต้องได้ค่าตัวจบพอ อะทีอย่างเงี้ยเห็นไหมเอาออกได้เลย อะเป็นอะไรเกิดอะไร ขึ้น แห ม ก็โอ๊ยตากล้องอย่าซูมมานะคะอย่าซูมมา ก็ดูสิช่วงเนี้ยปากมันแบบแห้งเป็นสงสัยทาลิปสติกบ่อย ทำไม
นี่ปัญหาเดียวกันเลยอะ นี่ไม่ได้ปากแห้งธรรมดาแห้งแล้วเหี่ยวด้วยอะ ปากเป็นร่องเลยดูสิ แล้วแม่
ดูสิเห็นไหมเห็นไหมเป็นขุยน่าเกลียดมากเลยดูสิ
น่าเกลียดมากจริงด้วยอะ

แม่คะพูดเลยนะคะวันนี้วันอะไร

วันอังคารวันอังคารแบบนี้เนี่ยนะ
กาวจะให้แบบว่าทั้งสองคนมายืนปากแห้งปากเหี่ยวแบบนี้ได้ไง
มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าวันอังคารแบบนี้เนี่ย

วันนี้มีของที่จะนำมาให้คุณผู้ชมติดเรท
แก้ปัญหาปากเหี่ยวปากแห้งเอ้ย ปากที่เป็นขุยอะคุณแม่นะคะ
ทำให้ปากของเราเนี่ยสวยงามปิ้งปังเนี่ยนะคะ

กิดว่ามันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ยนะคะ

มันก็จะดูดีดูเลิศดูเก๋
มันก็จะติดทนนานแล้วก็น่าจุบด้วย

เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะพูดเลยว่าอยู่ตรงหน้าแล้ว

หน้าตาเป็นอย่างนี้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เขามีแบบนี้กันแล้วเหรอ
ใช่ ดูสิ เป็นรูปปากเห็นไหม ชื่อว่า The Face Shop Gel Pad Cherry Cherry Lips Yes กลิ่นนี่แบบว่าหวานแบบว่า Cherry Cherry Lips
อมเปรี้ยวอะ มันเหมาะมาก ๆ เลยกับเราอะ
แล้วแผ่นเจลเนี่ยนะเป็นวุ้น

วุ้นคาราจิแนน

ทำให้ยึดติดเกาะผิวได้ดีมาก

เขามีท่าบริหารปากด้วย

ชี้ให้คุณผู้ชมดูเร็วนี่นี่นี่
เห็นไหมเป็นท่าบริหารปากและร่องแก้ม

นั่นแหละถูกเลย
เป๊ะเลยอภิษทำเก่งอะ

เราแบบว่าสาธิตกันบางทีมันแบบว่าไม่เห็นภาพไง

หน้าที่นี้นะคะให้ป้าพิมแบ่งความสวย
ให้ป้าพิมเนี่ยปากอมชมพูกันไปเลยนะคะ

ป้าน้องพิมพี่วานหน่อยนะป้าน้องพิม

สวยแซ่บเวอร์ by ป้าพิม Beauty blogger ชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทย
สวัสดีค่ะพี่ท็อปน้องอ๋อมน้องไอซ์

กับช่วงสวยแซ่บเวอร์กับป้าพิมพ์นะคะ
อยากจะให้ทุกคนลองส่องกระจกตอนนี้ดูนะคะ
เช็คริมฝีปากซิว่าวันนี้เนี่ย
ปากของคุณเป็นสีชมพูหน้าจูจุ๊บแล้วหรือยังนะคะ

กว่าพิมจะได้ปากชมพูนี้มานะคะ
ฟาดลิปสติกลงไปไม่รู้กี่ชั้นนะคะ

ดูอมชมพูหน้าจูจุ๊บมากยิ่งขึ้นนะคะ

ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นแผ่นเจลนะคะ

แผ่นเจลบำรุงริมฝีปากนะคะ
ที่มีส่วนผสมเป็นสารสกัดจากเชอรี่นะคะ
แล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแผ่นเจลแบบนี้
เขาทำมาจากวุ้นคาราจีแนนค่ะ

แล้วก็สามารถที่จะเกาะติดอยู่บนผิว
ตรงช่วงริมฝีปากของเราได้เป็นอย่างดีค่ะ
แล้วเขาบอกว่าหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยนะคะ
จะช่วยให้ผิวตรงช่วงริมฝีปาก

กลับมาชุ่มชื้นแล้วก็ยืดหยุ่นหน้าจูจุบค่ะ
คือเรียกว่าทุกๆครั้งที่คุณหยิบมาใช้นะคะ
ใหม่สดสะอาดแน่นอนนะคะ
ไม่มีใครเคยเอานิ้วไปจิ้มไปจับเขาก่อนนะคะ
เห็นแบบนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วใช่ไหมคะ

แปะแล้วเนี่ยมันจะเกาะติดอยู่ได้จริงหรือเปล่านะคะ

แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ พิมต้องเอาริมฝีปากชมพูของพิมตรงนี้
อย่างที่บอกตอนแรกว่าลงไปหลายชั้นมากอันนี้เนี่ยนะคะ
เอาออกซะก่อนนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวให้เวลาพิมพ์ในการลบเครื่องสำอางที่ริมฝีปากนิดนึงค่ะ
นุ่มมากๆเลยอะค่ะ หยุ่นๆ

เอาละค่ะเดี๋ยวพิมจะแปะลงบนริมฝีปากเลยนะคะ
แล้วทิ้งเอาไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ
ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เป็นช่วงเวลาที่ทรมานมาก พูดไม่ได้อะไรไม่ได้นะคะ
สำหรับมาสก์ตัวนี้นะคะ หลังจากที่ใช้เมื่อสักครู่นี้แล้ว
จากที่คุณเห็นนะคะแม้จะใช้ไปแล้วเป็นเวลาประมาณสิบห้านาทีเนี่ย
ตัวมาสก็ยังดูอวบเด้งนุ่มอยู่เลยนะคะ

เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอนะคะ คือเมื่อครบเวลาสามารถดึงถอดออกได้เลยค่ะ
ระหว่างที่มาร์กเนี่ยนะคะ ความรู้สึกของพิมก็คือ
จะรู้สึกยิบยิบตรงช่วงริมฝีปากตรงนี้นิดหน่อยนะคะ ยิบ
สำหรับเพื่อนๆที่ชอบกัดปากนะคะ หรือว่ามีแผลที่ริมฝีปากนะคะ ริมฝีปากลอกนะคะ เลือดออกซิบๆอยู่
โอเคเลยเวลาที่เรามาร์คแล้วมันเกิดยิบที่ผิวเล็กน้อยเนี่ยแสดงว่าทำไมรู้ไหมคะ
เอาอย่างนี้เอาเป็นว่านะคะตอนนี้นะคะเก็บเจลแพดตัวนี้ไว้ในใจก่อน
เบรกหน้าค่ะยังมีอีกมาสปากอมชมพูมาฝากกันให้ลองกัน
อย่าเพิ่งให้คะแนนเนาะเก็บไว้ก่อนตอนนี้พักสักครู่ค่ะ